ม็อบ นอนโรงพยาบาลตำรวจจองเวรครับ
สารอายุทยานะฮะยกคำร้องขังปฐุมวัน
เสียบอายัดตัวต่อ big surprise แค่แกง
คืออันนี้ได้รวบรวมประเด็นทางการชุมนุมที่เราได้อ่านไปนะฮะ
แล้วก็หลายคนเขามองว่าอ้าวแล้วจากนี้เนี่ย
แกนนำสามคนดีใจกันได้แว๊บก็โดนอายัดตัวต่อ
เพราะหมายจับยาวเป็นหางว่าวเขาว่าแบบนั้นจะเดินยังไงต่อฮะน้องอุ๋ย
ก็อย่างที่บอกไปว่าคดีที่กำลังเจาะอยู่ก็จะมีจากหลายพื้นที่
หลังจากเมื่อวานเนี้ยการจับตามองก็มองไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้านะคะ
คือพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูหน่อยเพราะว่าแกนนำสามคนเนี่ยก็รักษาตัวอยู่ที่นั่น
แพนกวินรุ้งและไม้นะคะ
ในเวลาถัดมาเนี่ยตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
เข้ามาอายัดตัวสามคนเลยเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการทำเรื่องฝากขังต่อสารด้วย
แต่ว่าสุดท้ายศาลมีคำสั่งยกคำร้อง

มีอิสรภาพได้ไม่กี่ชั่วโมง
แล้วก็มีถูกหมายจับจากสนปทุมวันเข้ามาอีกนะคะ
ทีนี้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยากรณีการยกคำร้อง
ของพนักงานสอบสวนสภเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ที่ตอนแรกมีการขอฝากขังนายพระฤทธิ์หรือเพนกวิน
ชีวรักษ์ นางสาวปรัสยา หรือรุ้งสิทธิจิระวัฒนกุล

อายุทยาจะไม่ทนอีกต่อไป
อันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

ทีนี้นะคะ เนื้อหาหลักใหญ่ใจความเนี่ยศาลบอกว่า
ศาลเห็นว่าไม่ปรากฏข้อความจริงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือไปสร้างความวุ่นวาย
ประกอบกับผู้ต้องหายังคงต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล
ไม่มีเหตุจำเป็นต้องควบคุมตัวจึงให้ยกคำร้อง
คือหลังจากสารยกคำร้องไปแล้วเนี่ยผ่านไปอีกสักไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะพี่เบิร์ต
เป็นนำหมายจับจากแขวงปฐุมวันสองหมาย
จากการจัดชุมนุมที่สกายวอล์
ครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะตอนนั้นที่สี่แยกปทุมวันเมื่อ
วันที่ห้ามิถุนายนอันนี้ย้อนไปไปไกลหน่อย
มิถุนายนแล้วก็ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะ
ก็นำมาอายัดตัวนางสาวปนัสยาหรือรุ้ง
แกนนำกลุ่มราษฎรขณะที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
คือไอ้หมายจับแบบนี้คือประเมินว่ามันจะออกไปลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่
เพราะแต่ละครั้งที่เขาไปชุมนุมคือเขาไม่ได้ขออนุญาตไง

อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปขออายัดตัว
มีการพิมพ์ลายนิ้วมือขณะที่รุ้งเนี่ยยังมีสายน้ำเกลือระยงระยางอยู่
มีการจัดกำลังเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะวันจันทร์ที่สองเนี่ยตำรวจจะไปคุมตัวฝากขังที่ศาลแขวงปทุมวัน

ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็มีการทวิตข้อความอ้างว่า
ประมาณ สิบเอ็ดโมงวันนี้ตำรวจจะอายัดตัวนายพานุพงศ์หรือไม้
ในข้อหาชูป้ายต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดระยอง
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นของฉายาไม้ระยองนี่แหละ ใช่

ที่คอลโมเขาไปประชุมสัญจรกัน

นอกจากนี้จะอายัดตัวแพนกวินชีวรักษ์นะคะตามหมายศาลจังหวัดอุบลราชธานี
อันนี้จากกรณีการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ครับ
ก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้นะคะ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาแถลงค่ะ
แก่นำกลุ่มรัศดรทั้งสามจะมีหมายจับอื่นๆตามมาอีก
ตราบใดที่ยังทำความผิดเรื่อย
ขณะนี้เนี่ยนะคะคือถ้านับกันจริงเนี่ยมีอยู่ประมาณแปดสิบกว่าหมายจับแล้วนะคะ
เป็นอิสรภาพรายชั่วโมง
ส่วนอาการบาดเจ็บของทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ
แพทย์สมชัยลีลาสิริวงศ์นะฮะที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการโรงพยาบาล พระรามเก้า
ออกมาแถลงชี้แจงผลการตรวจร่างกายทั้งของไม้เพนกวินรุ้งเป็นรายบุคคลเลย

ไม้พานุพงศ์เนี่ยก็มีแผลตามร่างกายนะ
เขามีเศษแก้วติดตามบาดแผลหลายตำแหน่งเลยนะ
ปวดต้นคอปวดบาไหล่มีอาการชาตามตัวด้วย
ส่วนอาการวูบหมดสติไปยี่สิบนาทีเนี่ยจากเหตุการณ์ชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาบอกว่าเขามีอาการหอบหืดมาก่อน
ประกอบกับไปชุมนุมด้วยก็อาจจะมีอากาศแออัดนิดนึง
ตอนนี้แพทย์ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุ
หมดสติว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
นะระหว่างนี้รอคนไข้นะก็ต้องมีการดูแลติดตามอาการทางสมองอย่างใกล้ชิดด้วย
คาดว่าอีกสักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงก็คงจะตรวจสอบแล้วก็ทราบสาเหตุ
คือเป็นหอบหืด ตรวจพบบาดแผลกระจายตามร่างกายทั้งแขนทั้งขา
แล้วก็เศษแก้วเนี่ยหลายแห่งคือเศษแก้วที่มาเนี่ยจากกรณีที่มีการชุลมุนกันหน้าสนประชาชื่นนะคะ
แล้วก็มีกระจกรถเนี่ยแตกนะคะกระจกตรงนั้นเนี่ยก็ไปฝังตามร่างกายอยู่หลายจุด
ตอนนี้แพทย์ก็รักษาตามอาการ นะคะก็ให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ไม่พบอาการอื่นๆแต่อย่างใด ฮะ
ส่วนรายที่สามนะคะ รุ้ง รุ้งเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียมาก ขาดน้ำรุนแรง รวมถึงการขาดการพักผ่อนมานาน อืม ฮะ
มีแผลที่เท้านะคะตอนนี้ให้น้ำเกลืออยู่คนไข้ทั้งหมดต้องรักษาตัวประมาณ สองถึงสาม วัน
แต่ว่าคนไข้เขาปฏิเสธการรักษาก็ได้ค่ะตามสิทธิ์ของผู้ป่วย